คุณผู้ชมคะได้เวลาของผีกระสือแล้วค่ะ
คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไรนะคะ
คือทีมข่าวของเราพยายามจะหาคำตอบให้

คือคุณปิยชาติคงถิ่นนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ที่บ้านวังไอ้จีดตำบลวังตะเข้อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมิหลายวันมาก
ใช่ครับ เพราะชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเห็นดวงไฟประหลาดนานนับสัปดาห์
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปก็เห็นดวงไฟประหลาดทุกคืนจริง
ถูกต้องฮะ ชาวบ้านบอกว่าหนึ่งผีกระสือ สอง ผีโพง สามอาจจะเป็นดวงวิญญาณของผู้ที่เฝ้าสมบัติ อืม
เพราะว่าจะมีไฟลอยไปลอยไปตรงจุดไหนเนี่ยขุดเจอมีโอ้โหหายโบราณกำไรโบราณ
แต่ยังไม่รู้ว่าคืออะไรกันแน่แต่เป็นการตั้งข้อสังเกตเอาไว้เฉย
คือทีมข่าวเราเจอแล้วก็ถ่ายภาพเองก็ได้หลายวัน ชาวบ้านถ่ายได้ ก็มี อ่า ค่ะ ก็มี เยอะ
เด็กหนุ่มคนหนึ่งอายุสิบห้าปีเด็กหนุ่มในหมู่บ้านถ่ายได้ก็มี
ใช่เด็กหนุ่มคนนี้บอกว่าก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปเห็นดวงไฟประหลาด
ขี่หนีแล้วโอ้ยดวงไฟนี้ตามมาด้วยอะจนต้องหันไปถ่ายคลิปเอาไว้อะ
นี่เมื่อวานเนี่ยคุณปียชาติไปที่บ้านของน้องเนี่ยเบนส์อายุสิบห้าเนี่ย
กะว่าจะไปถาม ไปถึงเอ้าถูกผีเข้าอยู่ ไล่ยังไงก็ไม่ออก กลายเป็นแบบเนี้ย อืม
ตามหมอหมอผีประจำหมู่บ้านอะไรมาก็ไม่ออก
ใช่นี่คือน้องที่บอกเราว่าน้องเขาเห็นกับตาดวงไฟประหลาดกระสือแน่
เพราะว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์หนีแล้วเขาถ่ายภาพถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
สุดท้ายบอกแค่ว่าจะไปศาลจะกลับศาลจะกลับศาล
จนพ่อต้องบอกว่าถ้าไม่ออกอยากไปไหนก็ไป
วิ่งออกจากบ้านฮะ วิ่งออกจากบ้านแล้วไปกระโดดลงคลอง
ต้องไปงมขึ้นจากคลองมาแล้วเขาก็พาเดินนำเดินนำไปถึงศาลตรงนี้
อยู่ท้ายหมู่บ้าน เป็นสารเจ้าที่เก่า นี่ค่ะ
แต่ต้องบอกซึ่งบางคนยังไม่รู้เลยว่าตรงนี้มีสารหรือเปล่า
ใช่ แล้วเขาก็นั่งอะไรของเขาอยู่พักนึงอะ
ก่อนจะหมดเรี่ยวหมดแรงไปต้องจุดทูปขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทางกันว่า
สงสัยไม่ได้ทำบุญหมู่บ้านแล้วมั้งเพราะว่าช่วงนี้ติดโควิด
เจ้าปู่จันทองชาวบ้านบอกแถวนี้เป็นเจ้าปู่จันทอง
พอขอเข้ามาเสร็จเบ้นเขาก็อาการดีขึ้นแล้วเขาก็กลับบ้าน
คือชาวบ้านหลายคนเขาสงสัยว่าที่เห็นดวงไฟประหลาดเนี่ย
ต่อเนื่องหลายคืนติดต่อกันนานนับสัปดาห์เนี่ย
อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอยากจะมาบอกชาวบ้านในพื้นที่ให้ทำบุญ
หรือว่ามีคนในพื้นที่หลงลืมทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า
ก็เลยแบบเหมือนมาเตือนเป็นดวงไฟอย่างนี้มาเตือน
แต่ก็ตอบไม่ได้ว่าใช่ผีกระสือไหม
บางคนก็บอกเจ้าที่ใช่บางคนก็บอกผีกระสือ
กระสือบางคนบอกเป็นวิญญาณที่เฝ้าสมบัติอยู่
เพราะเคยมีคนไปขุดเจอหายเป็นหายโบราณ
ในหายมีกำไรเป็นกำไรโบราณอยู่ด้วยอย่างนี้ค่ะ
พอขอเข้ามาเจ้าปู่จันทองเสร็จคุณเห็นมาสอน
เขาก็เหมือนกับผีออกแล้วก็ต้องแบกกันกลับบ้านเข้าไป ใช่
เนี่ยค่ะ เราก็พยายามหาคำตอบให้นะคะ
และต้องบอกว่าอยากให้คุณผู้ชมติดตามเราต่อเนื่องเลยนะ
เพราะมีดวงไฟประหลาดทั้งที่ชัยภูมิและล่าสุดที่ราชบุรีก็มีนะคะ
ชัยภูมิก่อนค่ะทีมข่าวของเราตามมาหลายวัน
ไล่เรียงแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจำลองเป็นภาพกราฟิกให้ดูด้วยนะคะ
ดวงไฟประหลาดที่ชาวบ้านเจอและทีมข่าวของเราเจอที่ไหนอย่างไรบ้าง ครับ
เริ่มตรงที่หลังโรงเรียนวังอ้ายจีดค่ะ
ติดกับป่าช้าหลังวัดค่ะ
ตรงนี้เป็นจุดที่น้องเบ้น เห็นดวงไฟ ไล่ตามตอนที่ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านนะคะ
เบ้นวัยสิบห้าปีที่เห็นภาพเหมือนกับผีเข้าเมื่อสักครู่
จุดตรงนี้แหละน้องเบ้นเขาบอกเขาเห็นดวงไฟไล่ตาม แล้วเขาก็ถ่ายภาพเอาไว้ด้วย
ถัดมาคือโดนผีเข้าเลย
จุดที่สอง จุดที่ชาวบ้านเห็นดวงไฟประหลาดเป็นครั้งแรก แล้วก็มีแมวดำ
หลังจากเอาซากไก่ชนไปฝัง จุดนี้อยู่ที่ต้นมะขามนะคะ
ใต้ต้นมะขามมีสารเจ้าที่อยู่ด้วยค่ะ
จุดที่สามคือจุดที่เจอสมบัติโบราณนะคะคุณผู้ชม
ทั้งหายโบราณมีกำไรสำริด
ชาวบ้านเชื่อว่าดวงไฟผุดขึ้นมาก็คือดวงวิญญาณของคนโบราณที่เฝ้าสมบัติ
แล้วดวงไฟนี้ย้ายที่ได้
เพราะสมบัติเหมือนกับจะย้ายที่ไปเรื่อย
ดวงวิญญาณหรือว่าดวงไฟนี้ไปหยุดตรงไหนถ้าลองขุดดูเจอสมบัติแน่
ส่วนจุดที่สี่ค่ะจุดที่พบสารเก่า
เชื่อว่าเป็นสารของพ่อปู่จันทอง
จุดนี้ก็คือจุดที่น้องเบ้นวัยสิบห้าเป็นลมล้มหมดสติอยู่ตามภาพเมื่อสักครู่อะค่ะ
เพราะว่าถูกผีเข้านี่นะคะครับ
จุดที่ห้า ตาน้ำกุดตาเพชร เป็นน้ำที่ผุดออกมาค่ะ
บริเวณนี้เขาเชื่อว่าสมัยก่อนมีคนโบราณอาศัยอยู่
เพราะขุดเจอสมบัติโบราณเยอะเลยนะคะ
แล้วก็มีดวงไฟประหลาดที่เชื่อว่าเป็นวิญญาณผุดขึ้นมาที่บริเวณนี้ด้วยค่ะ
นี่คือห้าจุดสำคัญที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปและคุยกับชาวบ้านในพื้นที่
แล้วแต่ละจุดเขาถ่ายภาพได้ทั้งนั้นนะ

ในพื้นที่บ้านวังไอ้จีดนะฮะ
ซึ่งในระแวกพื้นที่โดยรอบทั้งหมดเนี่ยไม่มีค่ายทหารที่ว่าเขาจะซ้อมรบ
ไม่มีนะฮะเป็นป่าเป็นเขาเป็นไร่มันสำปะหลังทั้งนั้น ค่ะคือทีมข่าวของเรา
โดรนขึ้นบินสำรวจเลยนะคะครับก่อนหน้านี้เคยนำภาพมุมสูงมาให้คุณผู้ชมได้ดูอะค่ะอืม
จุดทั้งห้าจุดตรงนี้ที่ทั้งชาวบ้านและทีมข่าวของเราเจอดวงไฟประหลาดเนี่ย
สภาพพื้นที่เป็นยังไงมีบ้านคนไหมมีอะไรไหม

แต่ด้านหลังแบบไกลเลยอะจะเป็นเหมือนแบบภูเขา
คือเข้าไปใกล้ดวงไฟมากที่สุดก็คือตามภาพที่ถ่ายมาให้เราได้เห็นนี่ค่ะ
นี่เป็นภาพมุมสูงที่เราใช้โดรนบินนะคะ
คืออยากให้คุณผู้ชมเห็นว่าไม่ได้มีบ้านคนไม่ได้มีค่ายทหารอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไป
ไม่ได้มีอะไรที่จะแบบจุดโคมลอยขึ้นมา จุดไฟขึ้นมา
หรือเป็นใครที่เอาโดรนมาบินหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นถ้าตามความเชื่อเขาเชื่อว่าเป็นผีกระสือหรือว่าผีโพงหรือว่าเจ้าที่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ย โดยรอบพื้นที่อย่างนี้ก็มีอย่างเดียวอะ
คือมีใครไปนั่งซุ่มอยู่แล้วก็ยิงแสงอะไรขึ้นไปจากตรงไหนฮะ

ถ้าเอาตามหลักว่าคนทำนะถ้าเป็นคนทำหรือว่าเป็นหลักวิทยาศาสตร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ

ใช่เพราะเห็นดวงไฟจริง
แต่ก็ยังตอบคุณผู้ชมไม่ได้นะตอนนี้ว่าใช่กระสือหรือเปล่าหรือคืออะไรกันแน่
คือทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับผู้เท่าผู้แก่คนทำพิธีกรรมของหมู่บ้านนะคะ
ก็ไปถามถึงน้องเบ้นวัยสิบห้าที่ถูกผีเข้าอะค่ะผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านก็บอกว่า
ไม่เคยมีเหตุการณ์ผีเข้าแบบนี้เกิดขึ้นกับคนในหมู่บ้านเลยนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรถ้าจะบอกว่าเป็นเจ้าประหลัดตื้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือ
ผู้เท่าผู้แก่บอกว่าไม่ใช่หรอก แต่ถ้าถามตามความเชื่อนะ เขาเชื่อว่าน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง อืม
คำถามก็คือ ดวงไฟประหลาดนี้ มีเฉพาะที่หมู่บ้านแห่งนี้ที่วังอ้ายจีด
ที่เดียวหรือเปล่าแล้วหมู่บ้านใกล้ใกล้ล่ะ
ที่อยู่ติดกันใกล้กันมีไหม

ดวงไฟประหลาดนี้ลอยไปถึงหมู่บ้านข้างไหม

ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับตาแบ้งขวาสูงเนินอายุเจ็ดสิบแปดปีค่ะ
เป็นคนประกอบพิธีกรรมของหมู่บ้านโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิ
หมู่บ้านโป่งนกอยู่ติดกับหมู่บ้านวังอ้ายจีดที่เขาเจอดวงไฟประหลาดกันนะคะ
ที่ไร่ของคุณตาคุณตาบอกว่าเคยเห็นเหมือนกัน
เคยเห็นดวงไฟประหลาดเหมือนกันบริเวณที่เห็นดวงไฟ
ก็จะเจอหายโบราณและกำไรสำริดรวมไปถึงลูกปัดเก่าแก่เหมือนกัน
เหมือนกับที่หมู่บ้านวังอ้ายจีดเลยคุณตาบอกว่า
คุณตาไม่เชื่อว่าเป็นผีกระสือคุณตาไม่เชื่อว่าเป็นผีโพง
แต่คุณตาเชื่อว่าดวงไฟประหลาดที่เห็นอาจจะเกี่ยวข้องกับสมบัติโบราณ
เพราะหลายคนเห็นดวงไฟประหลาดแบบนี้และเขาเห็นกันมานานมากแล้วค่ะ
ไม่ใช่เพิ่งเห็นค่ะ
เป็นท้องสำลิดนะมันเป็นสีเขียวเนอะสำลิดเออ
ลูกปัดก็มีอยู่ถึงเนี่ยเขามาหาเรื่อยนะ
บ้านวังอ้ายจีดเขาก็เคยเห็นอืม
บอกเห็นมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งเห็น นายฉลอมโพแสงผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านวังอ้ายจีด
ก็คุยกับปียชาตินักข่าวของเรานะคะ
บอกว่าดวงไฟที่เห็นไม่ใช่ผีกระสือ
ไม่ใช่ผีโพงแต่เป็นวิญญาณของคนโบราณที่เฝ้าสมบัติอยู่
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปค่ะผู้เท่าผู้แก่ในพื้นที่เขาบอกว่า
ดวงไฟประหลาดนี้จะย้ายที่ไปเรื่อยตามจุดที่มีสมบัติโบราณฝังอยู่นะคะ
คุณตาฉลอมเลยเล่าให้ฟังด้วยบอกว่ามันก็มีเรื่องแบบเร้นลับในพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะ
คุณตาบอกว่าสมัยที่บ้านวังอ้ายจีดเป็นป่าทึบ มีลำห้วยไหลผ่าน ชื่อว่าห้วยลำเสียงทา
ในอดีตมีพรานคนนึงค่ะ ชื่อว่าในจันทร์ มาล่าสัตว์ ที่น้ำตกวังนางค่อย
เป็นคุ้งน้ำในห้วยลำเชียงทา คุ้งน้ำชาวอีสานเขาเรียกว่าวังน้ำนะคะ ครับ
ระหว่างที่พรานจันทร์ไปนอนล่าสัตว์
ถูกเสือหางด้วนกัดตาย ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ของเจ้าป่าเจ้าเขาสมัยก่อน
ดวงไฟที่เห็นน่าจะเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาที่ปกปักรักษาบริเวณนั้น
ชาวบ้านก็เลยตั้งชื่อหมู่บ้านว่าหมู่บ้านวังอ้ายจีด
จีดเป็นภาษาอีสานแปลว่าด้วน ที่ก่อนหน้านี้มีเสือหางด้วนนะคะ
ครับจีดแปลว่าด้วน ดังนั้นชื่อหมู่บ้านความหมายก็คือ
คุ้งน้ำของพี่เสือหางด้วน คุณตาบอกแบบนี้ อ๋ออ้ายก็พี่
มีคน ที่ อำเภอจตุรัส บ้านส้มปล่อย มาล่าสัตว์
ตอนนี้มาตั้งทัพอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเลยเสือกัดตายเสือหางด้วน
ถ้าภาษาอีสานว่าหางจิตอะ
เขาก็เลยถ้าถ้าเรียกวังไอ้จิตมันมันก็ไม่คือใช่ไหม
ก็เลยเรียกวังอ้ายกีด กีดนี่คือหางด้วนภาษาอีสานนะ
แต่เรื่องไอ้ผีเรื่องปอบเรื่องกระสีไม่ต้องไปคิดเลย
มีแต่เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าของขุมทรัพย์จะย้ายที่
คือว่าปั๊บมานี่
ถ้าความเจริญมานี่ถ้าคนสมัยเก่าจะย้ายหนีใช่ไหม
อันนี้ก็จะจะย้ายสมบัติหนี อืม นี่ค่ะ
ก็ความเชื่อของคนเท่าคนแก่ในพื้นที่เนี่ยใช่อ่า
เทมาทางเรื่องของ การเฝ้า ขุมทรัพย์สมบัติเก่า
ซะมากกว่าเทความเชื่อไปในมุมนั้น
เรื่องของสมบัติโบราณเนี่ยค่ะคุณปิยชาตินักข่าวของเรา
ได้คุยกับพระอาจารย์พระอาจารย์ฟ้าเป็นเจ้าอาวาส
วัดบ้านสะพานหินอำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิค่ะ ครับ
อาจารย์เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าคือหลายปีก่อนเนี่ย
ชาวบ้านที่วังอ้ายจีดนำหายโบราณ นำกำไรสำริดมาให้
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นของยุคไหนสมัยไหน
พระอาจารย์ก็บอกว่าในระแวกรอยต่อระหว่างบ้านวังอ้ายจีด
อำเภอหนองบัวระเว และอำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิ
ชาวบ้านขุดเจอวัตถุโบราณเป็นประจำค่ะ เชื่อว่าในอดีตน่าจะมีคนโบราณอาศัยอยู่เยอะ ครับ
ก็อาจจะมุ่งพิสูจน์หาความจริงเกี่ยวกับเรื่องวัตถุโบราณมากกว่าอืม
วัตถุโบราณเป็นของยุคไหนสมัยไหนเขาให้ความสำคัญเรื่องนี้มากกว่าเรื่องแสงไฟประหลาดนะคะ
ครับ ชาวบ้านเขาก็เห็นกันบ่อยนะไอ้เรื่องแสงไฟประหลาดเนี่ย
แต่มาจนถึงขณะนี้ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าคือแสงไฟอะไรและชาวบ้านเขาเห็นกันเป็นประจำ
เห็นกันบ่อยเห็นกันมานานแล้วด้วยค่ะ
พวกหายพวกอีหยังน่ะถ้ามาถามก็สิบอกว่ามันมีอีหลี
เพราะว่าตอนนี้ก็มีหลักฐานให้เห็นแต่ว่ายุคใดสมัยใดต้องเป็นเรื่องของกรมศิลป
ต้องเอาไปพิสูจน์เป็นทางหลักวิทยาศาสตร์ถ้าเรื่องเกี่ยวกับอันอื่นเนี่ย
อาจารย์ว่าการันตีอาการันตีจะว่าว่าเงินเฟื่องเงินอาจมีจริง
มพระอาจารย์ไม่การันตีเรื่องของดวงไฟประหลาดว่าใช่ผีใช่อะไรไหม
แต่สิ่งที่พระอาจารย์ยืนยันได้ก็คือเรื่องของสมบัติโบราณ
อันนี้มีจริงครับหลักฐานการสืบค้นก็พบว่าพื้นที่อำเภอเทพสถิต
เขตรอยต่อบ้านวังไอ้จิตอำเภอหนองบัวระเว มีการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์
หรืออายุมากกว่า สามพันห้าร้อย ปีที่แหล่งขุดค้นทางโบราณคดี
บ้านโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิ ครับ ซึ่งอยู่ติดกับบ้านวังอ้ายจีดค่ะ
อันนี้เราตรวจสอบข้อมูลมาครับจากการขุดค้นเนี่ยนะคะก็เจอเครื่องมือเหล็กกำไรห่วงสำริด
ชาวบ้านบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันที่เห็นแสงไฟประหลาดแล้วเกิดเหตุการณ์อาถรรพ์ต่าง
จะเกี่ยวข้องกับดวงวิญญาณของคนโบราณหรือเปล่าเพราะว่าเรื่องของสมบัติโบราณเขาขุดเจอกันจริง
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาช่วยตรวจสอบเรื่องของสมบัติโบราณ
ใช่ว่าเป็นยุคไหนสมัยไหนกันแน่ด้วย
อันนี้ก็จะชัดว่าเก่าแก่มากน้อยขนาดไหนเป็นของโบราณจริงหรือไม่อย่างไร
สรุปแล้วดวงไฟประหลาดก็ยังตอบคุณผู้ชมไม่ได้ค่ะ ว่าใช่กระสือไหมหรือคืออะไร
แต่ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาหลายท่านเนี่ยบอกว่าเคยเจอนะ
ทางไลน์ที่หน้าจอก็บอกหลายท่านบอกเชื่อเคยเจอนะครับ
บางท่านอาจจะมองในมุมวิทยาศาสตร์ว่าเออมันไม่มีหรอก
นะแต่เราก็พยายามที่จะหาคำตอบให้อยู่